คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวความรักของคนในวงการบันเทิง
หลายคู่เนี่ยอยู่กันมานานนะคะแต่ยังไม่มีทายาทสักที
จนบางคนก็ใช้คำว่าถอดใจก็เลยก็ไม่ได้นะ
แต่บางคนก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรไม่มีคู่ไม่มีทายาท

เอามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าคู่รักมาลาทอนนะคะ
คู่นี้เลยค่ะพี่ตั๊กกับพี่ป๊อกค่ะ
ครองคู่กันมานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะแม้จะยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจนะคะ
แต่ความหวานที่สามีพี่ตั๊กมีให้พี่ป๊อกเนี่ยไม่เคยขาดเลยนะคะ
ว่างจากงานแสดงก็มักจะชวนกันไปต่างจังหวัดค่ะ
ซึ่งพี่ตั๊กพี่ป๊อกนะคะประกาศแล้วนะคะว่าจะขอใช้ชีวิตด้วยกันสองคน
แบบไม่มีทายาทนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลานรักนะคะ
เป็นยาชูใจอยู่แล้วนะคะเรียกว่าเป็นคู่ที่น่ารักจริงเลยนะคะ
ใช่ค่ะขยับมากันที่คู่รักนะคะคู่กัดซีเอมมี่เออนะคะ
เพิ่งจัดปาร์ตี้ฉลองวิวาไปเก้าปีหมาดค่ะ
งานนี้นอกจากจะมีของขวัญมาเตอร์ไพรส์ให้กันและกันแล้วนะ
สาวเอมี่ค่ะยังประกาศเลิกด่าสามีแล้ว
เออเป็นของขวัญนี่ไงเป็นของขวัญ

เลิกด่าสามีเป็นยาชูใจ
กันแรง พักการด่าสามีสักพักนะ
ความน่ารักของคู่ซีเอมมี่นะคะอยู่ที่ความหานี่แหละค่ะ
ว่างก็ทำคอนเทนต์ทั้งหยิกทั้งหยอกทั้งแซว
กับฟันคบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่

การใช้ชีวิตบ้านปลายอยู่ด้วยกันสองคนตายายเนาะ
ส่วนเรื่องลูกค่ะทั้งคู่สารภาพว่าเคยรอจนท้อใจเครียดมาก อืม
กระทั่งซีเอมมี่ก็ปรึกษากันแล้วก็เออประกาศชัดเลยว่าต่อให้ไม่มีทายาทเราสองคนก็สุขใจ happy จ้า
คู่นี้ก็แต่งงานกันมาครบสิบปีแล้วก็ให้สัมภาษณ์ออกสื่อแล้วว่าไม่ขอมีทายาท
เนื่องจากว่าอยากเอาเวลาไปปลุกปั้นธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ประกอบกับมีแนวคิดที่ว่าอยากจะใช้ชีวิตชิลสองคนก็ได้
คุณท็อปก็ย้ำชัดนะคะว่าถึงจะไม่มีลูกก็ไม่เคยเหงา
เพราะว่าคู่นี้เขาเติมเต็มความรักความเอาใจใส่ให้กันตลอดนะคะ

ภูมิใจมากที่ได้เป็นสามีของภรรยาคนสวยคนนี้คุณนุ่นศิรพันธ์
ไม่เชื่อเราไปฟังเสียงคุณท็อปกันหน่อยดีกว่าค่ะสามีดีเด่น

ตอนนี้ผมรู้สึก happy นะในการที่ผมมี
ผมชอบนะผมรู้สึกแบบผมภูมิใจ
อย่างไปงานแล้วก็เขาให้เขียนชื่อผมยังเขียนเลยว่าท็อปแฟนนุ่น

คือมันก็ไม่ได้ดูดีไปซะทั้งหมดนะครับ

คุณท็อปสามีคุณนุ่นศิรพันธ์คนเดียวเลย
เขาภูมิใจนะสามีที่บ้านบ้านไหนเนี่ยดูดูตามคุณท็อปได้